เอาทีนี้เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมัน เกี่ยวกับชุมชนนั่นแหละ ครับ
บ้านคนกับร้านอาหาร สิ่งที่มันจะกลายเป็นข้อพิพาทเวลา พูดแบบนี้อ่าฮะ ครับ
เรื่องของเสียงค่ะเสียงมันดังมันรำคาญมันแสบแก้วหู ครับ
แล้วรอบนี้นะชาวบ้านเขาร้องมาเขาเรียกนักข่าวมานี่มานี่
แล้วมาถึงนะวัดเลยเอาเครื่องวัดเดซิเบลฟังดูสิ
ว่าเพลงที่ร้านอาหาร มันดังขนาดไหนแล้วโชว์ตัวเลขหน้าเครื่องแบบนี้ค่ะครับ
นี่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะบอกนะว่าเกณฑ์จริงๆอะ
มันจะต้องไม่เกินเท่าไหร่แต่ให้คุณผู้ชมเห็นเลขก่อน
มันขึ้นลงขึ้นลงมันแล้วแต่ช่วงจังหวะของเสียง
แต่ที่เห็นนั่นก็คือ เจ็ดสิบ ปลายๆไปจนถึง แปดสิบ ต้นๆ
คุณผู้ชมจำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะนี่แหละเป็นความดังของเสียงเพลงจากร้าน
ร้านอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ย
บอกว่าเขาเดือดร้อนเหลือเกินเพลงมันดังมันน่ารำคาญ
เอาคลิปนี้ไปโพสต์แล้วก็บอกว่าอยากให้ตรวจสอบค่ะ
ว่าร้านอาหารที่อยู่ติดคลองชลประธานร้านอาหารแบบเปิดเนี่ย
เขาเปิดเพลงเสียงดังค่ะพอเอาเครื่องวัดไปวัดนี่
เขาบอกว่าอุ้ยนี่วัดตอนสามทุ่มกว่านะ
กำลังจะพีคกำลังจะมันกันเลยล่ะค่ะ
เมื่อวานนี้นักข่าวของเราก็ติดต่อไปที่เจ้าของคลิปค่ะเธอเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าร้านอยู่ตรงถนนเรียบคลองชลประธาน
มุ่งหน้าจะไปราชพัฒน์สุรินทร์ ห่างจากบ้านของเธอสักประมาณห้าร้อยเมตร
ร้านเปิดเพลงดังมากมีดนตรีสดด้วยบางวัน
แล้วบางทีนะเสียงเบสก็มาเสียงกลองกีต้าแบบตึบตึบตึบฟังทีนะ
เขาบอกว่าข้างในหูเธอสั่นสะเทือนหัวใจเธอเต้นแรงเลย
ก็เลยตัดสินใจว่าลองเอาเครื่องวัดเสียงเนี่ยไปวัดทดสอบหน่อยไหม
อยู่ห่างจากร้านมาคุณผู้ชมเห็นไหมด้านหลังที่เบลอๆน่ะ
อันนั้นคือร้านอาหารนะคะ ยืนอยู่ห่างจากร้าน ยี่สิบห้า เมตรค่ะ ใช่ บางช่วงเนี่ย ครับ ฝั่งถนนนะ
ถ้าเกิดว่าเสียงมันไปพีคเนี่ยดิฉันดูนะแปดสิบกว่าไปถึง แปดสิบเอ็ดจุดสอง ก็มีเหมือนกันนะคะ
บอกว่าดังสูงสุดที่วัดได้เลยคุณ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด เดซิเบล เออ

จริงตามข้อกำหนดถ้าเกิดเป็นเสียงในสิ่งแวดล้อมทั่วไปเนี่ย
เขาจะไม่ให้เกินเจ็ดสิบเดซิเบลนะ
ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่มันพีคไปเกินเนี่ยถือว่าไม่ได้เลย

ชุมชนอยู่กันกลางค่ำกลางคืนก็อยากนอนอยากพักผ่อน
มีลูกเล็กเด็กแดงอีกเอาลูกตื่นก็ร้องไห้

แต่ลูกค้านั่งอยู่ยาวต่อไปจนถึงตีสองตีสาม
เป็นแบบนี้แจ้งตำรวจไปหลายรอบแล้ว
แต่ไม่มีการแก้ไขเลยมาร้องกับสื่อค่ะ
นักข่าวของเราฟังความแล้วนะ
ก็สอบถามไปที่อำเภอเมืองสุรินทร์
อบถามไปที่สภ.เมืองสุรินทร์ด้วย
คือเขาก็บอกว่าจริงทุกฝ่ายทำงานร่วมกัน

แล้วเราก็ถามไงว่าเอ๊ะแล้วเรื่องของเสียงล่ะคะ
ชาวบ้านเขาร้องมาคือร้านเป็นร้านเปิดไง
ดนตรีสดด้วยจะแก้ไขยังไงได้
เขาบอกว่าจริงเรื่องเสียงที่มันดังเกินต้องแก้ไขนะ
ถ้าเกิดขัดขืนอันนี้สั่งปิดร้านได้เหมือนกัน
คุณผู้ชมชาวบ้านเขาลองวัดทดสอบแล้วดูใช่ไหม
นักข่าวของเราลองวัดทดสอบดูบ้างค่ะ
เดี๋ยวดูนะที่นักข่าวลองวัดดูนะมันได้เท่าไหร่
เพราะว่านักข่าวของเราไปวัดตอนห้าทุ่มครึ่ง
คือร้านใกล้ใกล้จะปิดแล้วล่ะปรากฏว่าเสียงมันดังจริง
อันนี้ภาพของนักข่าวค่ะ แล้วภาพของนักข่าวอย่างที่บอกไง
เดซิเบล แต่ตอนที่ชาวบ้านเขาวัดเองอะ โอ้โห
ดังสุดประมาณแปดสิบเอ็ดแต่ชาวบ้านเขาอยู่ห่างยี่สิบห้าเมตร
นี่นักข่าวไปอยู่ใกล้ขึ้นมาหน่อยแต่วัดตอนประมาณห้าทุ่มครึ่ง
บอกลูกเด็กเล็กแดงกระจองงองแงกันทั้งคืนเลย
คือเขาบอกว่าจริงแล้วชุมชนกับร้านจะอยู่ร่วมกันยังไง
หาตรงกลางยังไงเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ช่วยหน่อยนะคะหลังจากนี้